รวดของกินประจำฤดูการนี้กันบ้าง
ดูสิว่าช่วงนี้มีของกินหายากอะไรบ้าง
ไปเลยตามมาที่นี่นะคะทีมงานตลอดข่าวของเรา
ลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศการซื้อขายอาหารประจำถิ่น
โดยเฉพาะที่นี่คือตลาดบางลำพู
อยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่นนะจ๊ะ
เขาจะมีการจัดโซนเป็นอาหารประจำถิ่นตามฤดูกาล
แล้วก็พวกเมนูเด็ดหน้าร้อนสุดยอดอาหารท้องถิ่นอีสาน
แต่ละปีจะได้กินเพียงแค่ครั้งเดียว

เท่านั้นโดยเขาบอกว่าได้รับความสนใจมากเลย

แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูน

บรรดาพ่อค้าแม่ค้าเอามาวางจำหน่ายเยอะมาก
ช่วงนี้ได้รับความนิยมเยอะมาก
แม่ค้าท่านหนึ่งนะคะคุณวราพรสิงหาบุตร
เขาบอกว่าช่วงนี้เป็นฤดูการของแมงจีนูนและจักรจันท

ใช่มันจะออกมาวางแบบว่า
เขาจะออกมาวางขายเพราะว่ามันออกมาเยอะในช่วงฤดูการนี้
ราคาก็จะต่างกันเล็กน้อยแต่ถือว่ายังราคายังสูงอยู่เขาว่าอย่างนี้นะ
คือมันเป็นต้นฤดูกาลแล้วราคามันอาจจะยังสูงอยู่บ้าง
มันเป็นต้นฤดูการที่เพิ่งออกครั้งแรกเพิ่ง

ส่วนแมงจีนูนต่างกันไม่มาก
กิโลกรัมละเท่าไหร่นะ
นี่จักรจันทร์ดูดิ
เอาตรงนะแพงกว่าเนื้อหมูไหม ใช่

แต่ว่าโลนึงมันเยอะนะแมลงอะ

จีนูนเนี่ยมันจะตัวใหญ่ไข่เต็มท้องเลย ใช่ไข่เต่งเลยแล้วอาหารเอาไปทำอาหารจะมีรสชาติมันอร่อยมาก ดูดูพุงมันดิ
ซึ่งจักรจันทร์และแมงจีนูเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ
มีตำป่นใช่ไหมแล้วก็มีเอาไปคั่วอะไรประมาณนี้นะคะ
หรือทอดกรอบแล้วก็ไปใส่ในตำมะม่วงป่าใส่ส้มตำอะไรประมาณนี้
เอาเป็นว่าจริงคนที่แมลงที่มันขายตามฤดูกาลเนี่ย
มันจะมีแค่ช่วงมีนาคมถึงพฤษภาเท่านั้นอย่างที่บอกหนึ่งปีมันมีแค่ครั้งเดียว
คนที่ชื่นชอบการกินแมลงอาหารพื้นถิ่นเนี่ยก็จะนิยมเลือกซื้อไปรับประทานกันนะคะ
จริงเขาบอกว่ามันมีโปรตีนสูงนะสำหรับแมลงต่างแต่ก็แล้วแต่คนนะ
แล้วแต่คนชอบ นี่มะม่วงเบา ลองตำมะม่วงเบาแล้วแบบเอาเอาแมงจีนูนแบบทอด
มันน่าจะได้อีกรสชาติหนึ่งนะเอาจริงหาทานก็ได้แต่เราก็แนะนำว่าทานแบบให้แบบทำสุกดีกว่านะ
ให้พอดี เพื่อความสบายใจ